มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

กับหมู่ขั้นเทพ
มูขั้นเทพเชิญเลยฮะ
เครื่องรางของขังคุณมีมาเยอะไหมครับวันนี้

ผมชอบถือไม้เท้าอาจารย์อาจารย์ลักษณ์ครับ
วันนี้ทางคุณปออันนบเนี่ยนะฮะ

ทีนี้ก่อนหน้านี้นะ
เขาได้มีการไปล่าผี

แล้วก็เอาเท้าเนี่ยไปเหยียบรูปปั้น
ที่เขาบอกว่าเอามาเป็นตัวแทนของผีเนี่ยนะฮะ

รวมถึงมีมีเรื่องราวที่เขาบอกมาว่า

เพราะว่าไม่รู้ว่าจะมีเสน่หยาแฝกติดมาหาเขาด้วยหรือเปล่า

เหมือนตั้งแต่ผีมาอยู่กับเขาแล้วดวงเขาดีขึ้น

ดำบอกว่าพอผีมาอยู่เขาเขาดังมาก

เคยได้ยินคำนี้ไหมคนดีผีคุ้ม

ปอเขาจะมีพฤติกรรมพฤติการอย่างไรก็ตามที
แต่เชื่อมั่นว่าเขาเคยเจอตัวเขา
น้องคนนี้เขาเป็นคนเด็กที่

เขาเรียกหนักเอาเบาสู้ใช่ไหม

มีธรรมะคุ้มครองตัวผีก็คุ้มเขา

เพราะแน่นอนเวลาคนดี

เพราะฉะนั้นใครที่ทำแบบนี้ก็คือ
ผูกบุญไว้กับสิ่งเหล่านี้มันก็จะเป็นมงคลบุญ
มันก็จะโดนบันดาลประธานพรให้เขาสำเร็จในสิ่งที่ทำ

แปลว่าเออเป็นคนที่ตั้งใจทำงานเดี๋ยวก็จะมีงานเข้ามา
แต่นี่อีกเรื่องหนึ่งที่เขากำลังสงสัยกันมากเลยว่า
เขาต้องคอยดูแลว่าเอ๊ะถ้าเกิดมีแฟนคลับเนี่ย
เอาของที่เหมือนกับลงของเป็นพวกเสน่หยาแฝกมาให้เขา

อย่างนักร้องอย่างนี้โอ้โหแฟนคลับชื่นชอบ
เอาของมาให้เพื่อไปชอบเขาเนี่ยได้ไหม?
อะมดดำ เคยไหม
ที่ตัวเรามองผ่านเวลาของชีวิต

เราผ่านจุดหนึ่งที่เราเคยหลง
แล้วเรามานั่งคิดในวันหนึ่งเฮ้ยหลงไปได้ไงวะน่ะ

เออเห็นไหมเห็นไหมคุณก็เป็นที่ท่า

คือเสน่หมเมตตามหานิยมเรารู้สึกไหม

เราจะไม่กล้าเอ่ยปากให้เขากระทบกระเทือนจิตใจ

คนบางคนรู้สึกว่าเออเขาจะเอ่ยอะไรก็ตามเนี่ยเรายอม

ทำไมเขายอมขนาดนั้นก็เพราะหลงใน
เสน่ห์มนตราหรือเสน่หาที่มีอยู่ในกายตน

อันเกิดจากเวทมนต์กระถาแต่มันอาจจะเกิดจาก
คุณวิเศษของตัวเขาที่ได้มา

ยังเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำอย่างไร

เป็นคนที่ต้องยึดมั่นในศีล
แปลว่าพยายามให้ผิดศีลห้าน้อยที่สุด

การดื่มสุราและของมืนเมาพยายาม
เพราะอะไรมันจะทำให้ เราขาดสติไง อืม อืม
การพูดโกหกและไอ้ข้อที่รุนแรงที่สุดคือ

นั่นไงไอ้ข้อนี้น่ากลัวสุด

มีกำลังก็ไม่มีกำลังเพราะเทวดา

เราอาจจะโกหกเพื่อให้คนสบายใจถูกต้องไหม เออ

สองไปรุ่งกับสตรีที่อยู่ในปกครองของบิดามันดา
สามไม่ยุ่งกับสตรีผู้ที่
ผู้ที่มีครอบครัวมีสามีหรือภรรยาแล้ว

อาจารย์คนนู้นคนนี้ก็ให้ของ
จะปฏิเสธไม่รับก็ไม่ได้
เวลารับของเหล่านี้มาแล้วควรจะทำยังไงอาจารย์
ของที่รับมาเนี่ยมดดำ
อาจารย์โบราณเนี่ยจะต้องให้บ้านเราเนี่ย
ควรจะมีครอบน้ำมนต์หรือขันน้ำมนต์

ถ้าวัดหรือพระเขาจะเรียกขันน้ำมนต์หรือบาดน้ำมนต์
แต่ถ้าเกิดภาษาภาษาเรียกว่าครอบน้ำมนต์เป็น
คือเป็นที่ใส่น้ำมนต์ที่ทำด้วยโลหะพิเศษที่เขาหล่อไว้
คุณพ่อหนุ่มต้องมีคุณพ่อประกอบต้องมีเรื่องนี้

วัด ทีนี้เราก็เอาน้ำมนต์จากพิธีต่างวัดต่าง
มันจะมีน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ทั่วประเทศมาใส่ไว้ในบาทนี้
เช้าตื่นขึ้นมาก็อาบน้ำล้างหน้าแปลงฟันเสร็จทุกวันนะ
ก็เอาขันสแตนเลสหรือขันเงินที่เรามีเนี่ย

แล้วก็น้ำมนต์ใส่สักหยดหนึ่งอธิษฐาน
ถ้ามีพระกิ่งก็แช่อธิษฐานมีพระชัยก็แช่อธิษฐาน
แล้วเอาพระออกลดอาบตัว
มันจะล้างซึ่งไอ้มนตรามนเสน่ห์มนงงมนมนที่ทำให้

กามโลกีที่เราไปสัมผัสกับกายคน

จริงเราซึ่งต้องอาบเรื่องเหล่านี้ไงบางคนตัวเหม็นไม่มีสาเหตุ
จริง เออแล้วจะรู้ไหมเออ คือเอางี้ไม่เคยทำ ทำยังไง
แต่รู้ว่ามันมีหลายอย่างเช่นฝังรูปฝังรอย เอาตุ๊กตาหุ่นมาผูกตุ๊กตาตัวหนึ่งนั้นมีทั้งผมหนึ่งหนุ่ม
มีเสื้อเศษเสื้อผ้าของหนุ่มอยู่ในหุ่น
และอีกตัวหนึ่งก็เป็นของผู้หญิงประกบเอาเชือกสายสินพันนะ

เขาต้องลงเรียกดวงจิตรู้วันเดือนปีเกิดกำหนดเรียกนะ
มึงจงหลงไหลกูจงนึกถึงแต่กูมิฉะนั้นอกมึงจงแตกตายจงปวดร้าวในดวงจิต
ไม่เห็นเห็นหน้ากูแล้วคิดไม่สางหายจงมามันจะมีคาถาอะไรประมาณนี้

เอ่อ ไว้ใต้เตียง

คือไว้ใต้เตียงหรือไม่ก็ฝังไว้ในเตียงและใต้หมอนอะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่บางทีก็มีน้ำมันพลาย ดีใส่หรือเอาไปป้าย

มันมีจริงจะพูดให้ฟังนะของแบบนี้มันจะมันจะใช้ได้กับคนบางคน
ไม่ใช่ใช้ได้กับทุกคน แล้วแล้วเราเนี่ยเป็นคนดีๆทำไมเราต้องไปใช้ของเหล่านี้
ใช่ไหม ของนี้เป็นของดำของ ใช่
แต่ถ้าคนไม่ดีเข้ามาทำเราเราจะทำยังไงจะแก้ยังไง
อย่าไปกลัวสิหมายถึงว่าเรารู้ได้ว่ามันมีอยู่จริง
แต่แปลว่าเราอันดับแรกอย่ากลัวคือไม่ต้องไปสนใจมัน
แต่ถ้าเกิดคิดว่ามันจะเป็นไปให้เราหรือคนที่เรารู้จักเดือดร้อน
เราก็มีวิธีก็คือบอกได้อาบน้ำมนต์ทุกวัน
คุณอยากจะขนไม้กี่ตันเอาไปหมดเลยอย่างนี้
เหมือนกับไปโดนของมาแล้วผมอยากจะช่วยเขาเนี่ยทำยังไง
ไอ้ที่เขาถูกเอาต้องจ่ายเงินเนี่ยนะหรือว่าต้องอะไรก็แล้วแต่เขา
เขามีไหมมีไหมมีเงินไหม
มี ไม่ได้เดือดร้อน ยิ่งให้ยิ่งมี
อุ้ย เหรอ งั้นให้ก็ถูกแล้ว ถูกแล้ว
ทานอย่างหนึ่ง สร้างทานบารมีกับบริวาร เออเออเออเออ
เอางี้อาจารย์เข้าเรื่องมีคาถาอะไรที่จะปัดเป่าหรือป้องกัน
ได้มั้งไหมฮะ ไอ้เรื่องคาถาเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้คาถามาทั้ง
ชีวิตเลย ไม่ว่าแต่ก่อนกันผีเรากลัวผีก็อย่านะพุทธังปีศาจ
ปัดโมปิดพุทธเจ้าแผงฤทธิ์ปิดพุทโธนโมพุทธายะคือ สวดคาถาสารพัดกันเพลิงกันนะ กันผีกันภัยกันของสารพัดอย่างบัดนี้อาจารย์ไม่สวดสักคาถาเลย เวลาเราไปที่ใดนะ อ้าวทำไม
ข้าพเจ้าจะมาพักอยู่โรงแรมนี้สองคืนขอบุญกุศลแห่งข้าพเจ้า
ที่สร้างโบสถ์วิหารเจดีจงสำเร็จแก่พระภูมิพระพรม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดวงวิญญาณทั้งหลายอย่าหลอกหลอนข้าพเจ้าขอบุญข้าพเจ้าจงมาเป็นไฟกรด
รอบตัวเป็นรัศมีคุ้มครองข้าพเจ้า อุทิศบุญกุศลให้
เพราะฉะนั้นเรานึกถึงบุญไงคุณหนุ่มแล้วคุณดำถ้าหากเราทำบุญจริงๆนะเราต้องมั่นใจในบุญใช่ไหม อืม
เป็นคนต้องมั่นใจบุญในบุญแต่ที่ไปใช้คาถาคือไม่มั่นใจ เราไม่มีอะไรที่จะพึ่งพาเลย

มันมีแก้แล้วถ้าเกิดผีมันเป็นผีพระล่ะ
โอ้โห แล้วถ้าผีมันเป็นผีพระล่ะใช่ไหม
เอาไม่เป็นไรเอาคาถาสักบทหนึ่งมีไหมล่ะเอาสักนิดนึงแบบว่าเวลาโดนของโดนอะไรกันของครอบจักรวาล
ถ้าเป็นผีพระมันก็ต้องแพ้ต่อกระถาบทนี้ บทนี้เป็นบทไหว้ครูของสรรพสิ่ง อะไร
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แปลว่าอะไรไหมข้าพเจ้าขอนอบน้อมต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
คือเป็นคำนามัศกาลองค์พระสัมมาพุทธเจ้า
โดยมีการกล่าวพระคาถานี้ด้วยคณะเทพและยักษ์เนี่ยทั้งหมดห้าคณะ
นะโมมาจากพญายักษ์สันตาคีรีพญายักษ์นอบน้อมพระเจ้า
กล่าวคำว่านะโมพญาราหูซึ่งไปฟังธรรมพระพุทธเจ้า
ต้องการเคารพพระเจ้าตัดคำว่าตัดสะแปลว่านอบน้อมนะ
คนต้องฟังแล้วก็ตั้ง สตินะ คือต้องตั้งใจสวดโดยรู้ว่านี่ความนอบน้อมมันเกิดจากห้าคณะดังที่ได้กล่าวอะนะตั้งใจนะ เอาสวดเลย เอออะ
ขอประสิทธิ์ในคาถานโมตัสสะผู้เป็นการ
เพื่อเป็นการน้อมน้อมต่อพระสัมมาพุทธเจ้า
ใครที่สวดตามจงได้ประสิทธิในมงคลนี้

นะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอันนั้นเป็นคาถาบทหนึ่ง ที่เราสามารถ คุ้มครองแล้วก็เป็นพลังเหมือนปรมาณูเลย ใช่
ถ้าเรามีความตั้งใจในการสวดจริงนะครับไม่ใช่ศักดิ์แต่ว่าสวดแบบติดปากเท่านั้นเอง
ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมถ้ามีเรื่องราวมูมูเรื่องราวเด็ดๆหรือมีคำถามอะไร
ถูกต้องครับวันนี้นะครับเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาเสนอนะครับ
คุณจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะครับอยู่ที่สิทธิ์และจิตใจของคุณเองเลยนะครับ
วันนี้นะครับผมนะครับหมูตัวพ่อมดดำหมูตัวแม่และหมู่ขั้นเทพอาจารย์ลักษณ์นะครับ

จะมูให้ทะลุถึงชั้นฟ้าหรือลึกล้ำถึงชั้นบาดาน
สวัสดีฮะ